ไปที่จังหวัดอ่างทองครับคุณผู้ชมรถกระบะคันนี้เนี่ย
เสียหลักเสียหลักแล้วไปชนร้านขายของอืมเกือบชนเด็กด้วยนะ